วิดสิบเก้ากันก่อนนะครับเรายังคงเป็นห่วงกันอยู่
เพราะว่าแน่นอนนะฮะยังคงมีผู้ติดเชื้อเพิ่มในทุกวันนะครับ
เรื่องของกลุ่มก้อนใหญ่ก็เป็นทั้งจากสถานบันเทิง
แล้วก็ไปเกี่ยวเนื่องจากบ่อนรวมทั้งการค้นหาเชิงรุก
ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครก็ยังพบผู้ติดโควิดสิบเก้าอยู่นะครับ
วันนี้ทางด้านของสวบคนะครับได้แถลงข่าวว่า
มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่ขึ้นมาถึงสองร้อยสี่สิบห้าราย
เราทะลุหมื่นมาแล้วเป็นวันที่สองนะครับคุณผู้ชม
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินนะฮะโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบ
หรือว่าสบคแถลงในวันนี้บอกว่าพบผู้ป่วยรายใหม่ สองร้อยสี่สิบห้า รายครับ
ติดเชื้อในประเทศเยอะนะครับสองร้อยยี่สิบสี่ราย
แล้วก็ผู้เดินทางกลับมาจากต่างประเทศไปอยู่ในสถานกักตัวของรัฐเนี่ยยี่สิบเอ็ดราย
ก็แบ่งเป็นผู้ป่วยที่รายใหม่จากการเฝ้าระวังต่างแล้วก็ระบบบริการต่างหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดราย
ค้นหาเชิงรุกในแหล่งชุมชน สี่สิบสาม รายนะมีผู้ป่วยหนักถึง สิบเจ็ด รายนะครับ
แต่ว่าเมื่อวานจนถึงวันนี้ไม่ได้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมแต่อย่างใด
รวมประเทศไทยมีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หนึ่งหมื่นสองร้อยเก้าสิบแปด ราย
และผู้เสียชีวิตยังคงคงเดิมที่หกสิบเจ็ดศพด้วยกันนะครับ
ขณะที่สำนักประชาสัมพันธ์กรุงเทพมหานครอันนี้คนกรุงเทพฟังให้ดีนะครับ
มีการเปิดเผยไทม์ไลน์ผู้ติดเชื้อในกรุงเทพมหานครซึ่งมีการสอบสวนโรคเสร็จสิ้นเรียบร้อย
คือมีครอบครัวหนึ่งเนี่ยนะฮะเขามีญาติเดินทางมาฉลองปีใหม่
เดินทางมาจากจันทบุรีแล้วไปฉลองปีใหม่มาเยี่ยมคนในครอบครัวนี้
หลังจากนั้นก็กินเลี้ยงกันตามภาษาคนในครอบครัวแล้วเหมือนจะมีคนป่วย
ก็เลยไปตรวจปรากฏว่าคนในครอบครัวนี้ติดโควิดทั้งครอบครัวเป็นจำนวนทั้งหมด สิบเอ็ด คนด้วยกัน
คนนี่โหเยอะมาก เยอะเลยเพราะว่าโอ้ปาร์ตี้กันก็จะมีการพูดคุย
กินข้าวกินน้ำดื่มอะไรก็ว่ากันไป นะฮะ ล้อมวงกินข้าวกัน
แต่ว่ามาจากญาติคนที่มาจากจันทบุรีนั่นแหละครับคุณผู้ชม
เนี่ยเขาถึงมีการขอความร่วมมือว่าอย่าเพิ่งเดินทางออกนอกจังหวัด
อย่าเพิ่งพบปะกันในช่วงนี้เพื่อความปลอดภัยของคนในครอบครัวของคนที่คุณรักนะ
โดยเฉพาะจังหวัดที่เป็นเฝ้าระวังเข้มข้นสีเลือดหมูต่างๆก็คือชลบุรีจันทบุรีตราดอะไรพวกนี้นะฮะนะฮะอ้าว
ส่วนในเรื่องของผับเมโมรี่ลาซานหรือว่าสุขุมวิทร้อยห้าคุณผู้ชม
หลังจากที่เจ้าของผับเขาโพสต์ไปแล้วว่าเขาติดเชื้อนะก็มีการให้ทางด้านของพนักงานในร้านดีจงดีเจ
พนักงานเมมออกมาหมดแล้วผลนะฮะ

รวมดีเจนักดนตรีให้เช็คตัวเองด้วยจ้า
ช่วงยี่สิบเอ็ดขออภัยยี่สิบหกถึงวันที่หนึ่งมกราคม
ด้วยความเป็นห่วงขอให้ปลอดภัยทุกคน
หมายความว่าถ้าใครไปเที่ยวที่เมมโบรี่ที่นี่
ในช่วงยี่สิบหกธันวาคมถึงหนึ่งมกราคม
ไปตรวจซะไปเช็คซะเพราะตอนนี้พนักงานในร้านดีเจนักดนตรีตรวจแล้วผลออกมาเป็นบวกคือติดโควิดทั้งสิบห้าคนเลย นะครับ อืมค่ะ เอาไปต่อกันนะคะที่ ชลบุรีนะคะคุณผู้ชมที่ชลบุรีเนี่ย
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคก็ออกมากล่าวถึงกรณีการติดเชื้อเป็นกลุ่ม
เป็นก้อนจากสถานบันเทิงในอำเภอศรีราชาที่ชลบุรีเนี่ยแหละ นะคะอ่า โอ้ครับ
ก็บอกว่าได้รับรายงานมาแล้วนะคะแต่จะมีการแถลงข่าวผ่านทางกระทรวงสาธารณสุขในช่วงบ่าย
ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยพบว่าเป็นการระบาดในโรงเบียร์ที่อำเภอศรีราชา เมื่อวันที่ เก้า มกราคมที่เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้ก็มีรายงานนะคะว่ามีผู้ติดเชื้อได้สามสิบสองราย
ว่าจะมีการแพร่เชื้อให้กับคนใกล้ชิดนอกโรงเบียร์ไปอีกประมาณเก้ารายนะคะ
ในส่วนของผู้ติดเชื้อ สามสิบสอง รายเนี่ยก็มีการสำรวจผู้ที่มีความเสี่ยงอีกประมาณ สามสิบเอ็ด ราย
ติดตามได้แล้วเนี่ยยี่สิบเก้าราย ตรวจพบเชื้อ สิบสาม ราย อืม
รอผลอีกสิบรายแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะมีการรายงานให้ให้ทราบกันอีกครั้งต่อไปด้วยนะคะครับ
ส่วนที่สมุทรสาครนะฮะก็เป็นจุดแรกที่มีการระบาดในรอบนี้เนี่ย
พบผู้ติดโควิดอีกเจ็ดสิบสามรายนะเจ็ดสิบสามรายนี้เป็นการตรวจค้นหาเชิงรุก
นะฮะก็รวม ยี่สิบสาม ราย คนไทย หนึ่ง ราย ต่างด้าว ยี่สิบสอง ราย
ที่เหลือพบจากการตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลห้าสิบรายก็รวมเป็นเจ็ดสิบสาม
นะคนไทย ยี่สิบสาม ต่างด้าว ยี่สิบเจ็ด นะผู้ป่วยสะสมยืนยันของสมุทรสาครอยู่ที่ สามพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ราย
นะฮะเป็นคนไทยนะฮะทั้งในโรงพยาบาลทั้งการค้นหาเชิงรุกรวมทั้งหมดเนี่ยเจ็ดร้อยยี่สิบราย
แล้วที่เหลือก็เป็นต่างด้าวต่างด้าวเองก็ทั้งค้นหาเชิงรุกแล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาล สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ราย
นะครับสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่เข้าไปสู่ศูนย์ห่วงใยคนสาครแห่งที่สามอยู่ที่วัฒนาแฟคทอรี่เมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนะฮะ
ก็มีการรับผู้ป่วยรายใหม่เข้าไปเป็นผู้ชาย ยี่สิบเก้า ราย ผู้หญิง สิบสอง รายนะฮะ
ตอนนี้ผู้ติดเชื้ออยู่ในศูนย์วัฒนาแฟคทอรี่เนี่ยนะฮะทั้งหมด สี่สิบห้า ราย แล้วก็มีการส่งต่อไปยังโรงพยาบาลหนึ่งราย เนื่องจากว่าปอดอักเสบนะครับ
แต่ก็พอจะมีข่าวดีให้เราได้ฟังกันบ้างกับเรื่องของโควิด สิบเก้า นะฮะก็เราจะได้เห็นถึงเรื่องของศักยภาพนะฮะ
ของบุคลากรที่ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลสนามนะคือก็จะมีการปล่อยตัวแรงงานต่างด้าวที่เคยติดเชื้อแล้วก็รักษาอยู่ที่ศูนย์ห่วงใยคนสาครแห่งที่หนึ่งนะฮะ
สนามกีฬากลางจังหวัดสมุทรสาครตามระยะเวลาครบกำหนดซึ่งเขาปลอดเชื้อแล้วนะหายแล้วปลอดภัยดีทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบสองรายกลับบ้านไปใช้ชีวิตได้ตามปกติแต่ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังต่อไป นะครับ ค่ะ
แน่นอนยังคงต้องเฝ้าระวังต่อไปแล้วก็ยังต้องติดตามด้วยโดยเฉพาะในหลายๆจังหวัดตัวเลขผู้ติดเชื้อก็ยังพุ่งสูงขึ้น
จะพาไปดูที่จังหวัดตากกันหน่อยนะคะ ตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยพุ่งทะลุขึ้นไป สิบสี่ รายแล้วที่อำเภอแม่สอดในจังหวัดตาก
เป็นการติดเชื้อมาจากบ่อนคาสิโนที่เมียนมา ทีนี้ปัญหาเกิดขึ้นเนื่องจากว่ากรณีจะต้องมีการสถานที่กักตัวไง
สำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงผู้ที่อาจจะติดเชื้อก็เนี่ยค่ะโรงแรมแห่งนี้
โรงแรมภูอินเขาจะนำเป็นสถานที่กักตัวมีความปัญหาเกิดขึ้นจากกรณีที่มีการคัดค้าน
ให้ย้ายสถานที่กักตัวไปที่อื่นชาวบ้านกลัวว่าเนี่ยกักตัวที่เนี่ยเดี๋ยวเชื้อมันจะแพร่กระจายออกไป
ตอนนี้ปัญหานี้มันก็มีหลายพื้นที่พอมีข่าวว่าจะไปตั้งโรงพยาบาลสนามตรงนั้นตรงนี้หรือว่าจะเอาผู้ติดเชื้อไปไว้ตรงนั้นตรงนี้
คนในพื้นที่ก็โอ้ยจะเอาเชื้อมาแพร่หรือเปล่า ก็ออกมาคัดค้านกัน ค่ะอ๋อแต่จริงๆเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็บอกนะคะว่าในเมื่อสถานที่เนี่ยก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่มีการดูแลอย่างดีแหละโอกาสที่เชื้อจะหลุดรอดไปเนี่ย
ยากนะคะปลอดภัยแน่นอนทีนี้พาไปดูสถานที่พาไปดูสถานการณ์ที่จังหวัดตากอย่างที่บอกกันไป
เมื่อวานนี้ค่ะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและก็ฝ่ายความมั่นคงของอำเภอแม่สอดมีการรับตัวชาวไทยจากบ่อนคาสิโน
ก็มีการตรวจโควิด สิบเก้า ทีนี้ผลตรวจออกมาก็พบว่าทั้ง สิบสี่ คนได้ติดเชื้อ
ก็เลยส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแม่สอด ก่อนหน้านี้มีคนไทยชุดแรกนะคะ สี่สิบ คน
เดินทางเข้ามาก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไป สิบเจ็ด คน ขณะเดียวกันมีชาวบ้านค่ะ
มาแจ้งว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะก็มีรถส่วนบุคคลเข้าไปริมแม่น้ำเมย
แล้วก็ไปรับตัวชาวไทยจากบ่อนที่เนี่ยมาสามคันรถทุกคนเนี่ยนะคะ
ก็จะถูกส่งตัวไปยังสถานที่กักกันที่โรงแรมภูอินก่อน
และจะมีการนำตัวเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลแม่สอด
เพื่อจะตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า หลังจากนั้นก็จะมีการนำผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่
กักกันอยู่ที่โรงแรมภูอินเนี่ยนะคะ อ่า
จากนั้นก็จะนำไปกักกันอยู่ที่โรงแรมภูอินเป็นจำนวนมากเนี่ยค่ะ

ตรงนี้ก็ทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านหนองบัว
กลัวว่าเชื้อโควิดเนี่ยจะแพร่กระจายไป ครับ
ก็เลยมานัดรวมตัวกันประท้วงนะคะให้ย้ายสถานที่กักกันหรือว่าออกนอกพื้นที่ไปนะคะ
อะจากที่ตากไปดูอีกจุดหนึ่ง พาคุณผู้ชมไปดูที่เชียงใหม่กันนะคะ
ผู้ติดเชื้อโควิดจากสถานบันเทิงตอนนี้เนี่ยตัวเลขเพิ่มไม่หยุดเลยนะคะ
สาธารณสุขจังหวัดมีการนำรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยออกไปเก็บตัวอย่างเชื้อกลุ่มเสี่ยง
ที่ไปเที่ยวร้านริเวอร์ไซด์นะคะในคืนวันที่สามถึงวันที่ห้ามกราคม
หลังผลตรวจออกมาล่าสุดเนี่ยพบว่ามีพนักงานร้านริเวอร์ไซด์สองคนติดโควิด สิบเก้า จากนักท่องเที่ยวที่ไปทานอาหารที่ร้าน
ขณะที่ร้านเองก็ได้ให้พนักงานเนี่ยไปตรวจหาเชื้อแล้ว สามสิบ คน
แล้ววันนี้ก็มีการเรียกพนักงานตำแหน่งอื่นๆมาตรวจเพิ่มค่ะ พนักงานในร้านนี้มีประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ คนนะคะ
ส่วนความคืบหน้าการตรวจหาเชื้อที่จังหวัดนครราชสีมาตอนนี้ยังไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มเติมค่ะ
จากที่ก่อนหน้านี้มีผู้ติดเชื้อ เก้า คน รักษาหายแล้ว หก คน
ยังอยู่โรงพยาบาลอีกสามคน รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา
ก็มีอาการดีขึ้นนะคะไม่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจแล้ว
ขณะเดียวกันทางจังหวัดค่ะมีการดำเนินการเชิงรุก
ค้นหาผู้ที่เคยสัมผัสหรือว่าใกล้ชิดกับผู้ป่วยก็มีการแยกเป็นเสี่ยงสูงเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองราย
เสี่ยงต่ำในสองร้อยยี่สิบสองรายนอกจากนี้ก็มี หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า รายแล้วค่ะ
ที่เป็นผู้ที่เดินทางกลับจากพื้นที่ควบคุมสูงสุด ยี่สิบแปด จังหวัด
ซึ่งผลการตรวจเบื้องต้นเนี่ยไม่พบการติดเชื้อนะคะแต่ก็มีการสั่งให้กักตัวเอง
แล้วก็มีการเฝ้าระวังเป็นพิเศษเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชมไปดูกันอีกจุดหนึ่งที่นครราชสีมาค่ะ
มีการวางแผนเตรียมพื้นที่รองรับเป็นโรงพยาบาลสนามเนี่ยเอาไว้ที่นี่สองแห่ง
ที่แรกก็คือกองร้อยอาสารักษาดินแดนค่ะ จังหวัดนครราชสีมาที่หนึ่ง
แล้วก็ที่หอประชุมอเนกประสงค์อำเภอเมืองนครราชสีมา ภายในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา
เป็นสถานที่รองรับการทำเป็นโรงพยาบาลสนาม ซึ่งที่กองร้อยอสเนี่ย
สามารถทำเป็นโรงพยาบาลสนามรองรับผู้ป่วยได้ไม่เกินร้อยคนค่ะ
ส่วนที่หอประชุมอำเภอเมืองรองรับได้ตั้งแต่ร้อยคนไปจนถึงห้าร้อยคนแต่ว่าขณะนี้ทางโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาก็ยังสามารถรองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิดได้เพียงพออยู่นะคะ
ก็ยังคงไม่มีความจำเป็นต้องตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้นในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานั่นเองล่ะค่ะ ในขณะที่เรารอวัคซีนอยู่นะฮะ
เราก็ต้องดูแลและป้องกันตัวเองให้ดีที่สุด นะครับถูกต้องค่ะ